เมนูสิ้นคิดที่เราไม่รังเกียจรังงอนที่จะสั่งผัดกระเพราเนี่ย
พี่ชอบผัดกะเพราอะไรอุ๋ยชอบผัดกะเพราอะไร
ผมกินได้หมดฮะทุกกะเพรากะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราทะเลกินได้หมด

ไปดูเฉาก๊วยกะเพรากันฮะ

นี่แหละครับเมนูท้าให้ลองนี้นะครับ
พี่เอกรัฐพงภูลหรือว่าอาจารย์ท็อป
ท่านเป็นอาจารย์สอนกีต้าและเป็นนักดนตรีมืออาชีพ

คิดดัดแปลงจากของหวานขึ้นชื่อ

ที่เขานั่งกินเฉาก๊วยแล้วนึกสนุก
คือต้องใช้เฉาก๊วยชากังราวเท่านั้นนะ

แล้วตัดออกจากถุงเทน้ำเชื่อมออก
แล้วคราวนี้ผัดเลยผัดแบบผัดกะเพราเนี่ย
ใส่พริกสดใส่กะเพรานะฮะใส่ซอสอะไรตามที่คุณผู้ชมเคยทำ ครับ

ตักราดบนข้าวสวยร้อนเขาบอกว่ารสจัดจ้าน
ไม่แพ้กระเพราเนื้อสัตว์อื่นใดเลย
แถมยังได้รสสัมผัสหนึบจากเฉาก๊วยฮะ

ครับนะฮะ แล้วจะมีรสหวานติดเออใช่ใช่
ปลายลิ้นจากเนื้อของ เฉาก๊วยด้วย อะลองดูหน้าดิ เออนะฮะเออ อ๋อเห รอ เออ แล้วเขาไม่ บอกว่าไม่ได้ทำเล่นๆนะ อุ๊ย
นี่ทำจริงจังเป็นเมนูเลยนะ
นี่ถ้าใส่ด้วยพริกจินดาแดง

ใครอยากลองชิมนะครับก็ลอง
เอาไปทำดูกันได้ ถ้าจะให้อร่อยยิ่งขึ้น ครับ
เขาบอกว่าผสมอย่างที่พี่บุ๊คชอบก็ได้

จะให้อร่อยหนึบต้องเฉาก๊วย

ถ้าจะเหมือนปลาหมึกอย่างที่ต้นตำรับ
เขาบอก จริง ๆนะคะหนึบๆอะเดี๋ยวลองทำบ้าง อ่าใช่ใช่

เดี๋ยวลองทำแล้วเดี๋ยวมาบอกคุณผู้ชมเป็นยังไง

แต่สั่งได้ทุกวัน